หลังจากที่พวกเขานั้นทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ
แต่ว่ามากันขันในครั้งนี้ครับแม้แต่รอบคันเลือกพวกเขาก็ไม่สามารถไปได้

ครับ หลังจากที่มีกระแสในโลกโซเชียลนะครับ
เผยแพร่ออกมาว่าทีมฟุตบอลคนหูหนวก

ฟุตบอลคนหูหนวกชิงช้ำโลกครั้งที่สอง
กรุงอังการาประเทศตุรกี
ก่อนจบรายการด้วยการคว้าอันดับที่ เจ็ด แต่กลับพลาดโอกาสไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกครั้งที่ สาม ในรอบคัดเลือกนะครับ
เนื่องจากไร้งบประมาณในการเดินทางทำให้เกิดกระแสวิภาควิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวาง
รวมถึงเกิดความเห็นอกเห็นใจทีมฟุตบอลคนหูหนวกที่ไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างที่ควรจะเป็น
ทั้งที่นักกีฬานั้นได้แสดงออกถึงความภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติครับ
สำหรับประเด็นนี้นะครับนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท
ได้ชี้แจงกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีว่า
ที่ผ่านมานะครับสมาคมกีฬาคนหูหนวกแต่งแห่งประเทศไทยครับซึ่งเป็นผู้ดูแลส่งนักกีฬาไปแข่งขัน

เพราะว่าเป็นรายการที่นักกีฬาไทยนั้นทำผลงานได้ดีนะครับ

แม้การแข่งขันรอบคัดเลือกจะผ่านพ้นไปแล้ว

ขอให้สมาคมกีฬาคนหูหนวกนั้นจัดทำเอกสารตามขั้นตอน
พร้อมกับยืนยันว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับพร้อมให้การสนับสนุนทุกชนิดกีฬาอย่างเท่าเทียมกัน
ขณะที่นายอนุสรพิมพ์งาอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลคนหูหนวกนะครับ
เปิดเผยว่าการคัดเลือกได้จบลงไปเมื่อปลายปีที่แล้วแต่เพิ่งเป็นข่าวในโลกโซเชียล
สำหรับกรณีนี้มองว่าผู้สนับสนุนภาคเอกชนนั้นก็ได้ให้การสนับสนุนตามสัญญาที่ตกลงกันไว้แล้ว
แต่อาจจะเกิดการประสานงานที่ไม่ชัดเจนซึ่งส่วนตัวนั้นมองว่าไม่ใช่ความผิดพลาดของผู้สนับสนุนแต่อย่างใดครับ